เปิดปากกับภาคภูมิ เรายอมไม่ได้เลย
การที่เขาจะลดโควต้าเราให้เหลือแค่สามเล่ม แล้วไม่การัน
ว่าสามเล่มจะได้ทุกงวด คือดั้งเดิมเราเนี่ยห้าเล่มเนี่ยก็น้อยอยู่แล้ว แย่งกันจะเป็นจะตาย แต่เขาก็มาบอกว่าเดี๋ยวให้เหลือสามเล่มแล้วได้ทุกคนนะ ก็ก็ชื่นใจว่าจะได้ทุกคน แต่ปรากฏว่าเขาก็ยังเพิ่มคนเข้ามาไม่หยุด นั่นหมายถึงว่าตัวหารสามเล่มเราก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกทุกวี่ทุกวัน
แล้วก็จะมีการดึงหวยไปนอกระบบ
ก็คือไปไปเข้าระบบของ แปดสิบ บาทรัฐบาลเนาะ
และสุดท้ายเนี่ยสลากมันไม่เพียงพอแน่นอน

วันนี้คุยกันเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
มีผู้ค้ารายย่อยหรือว่าผู้ค้าสลากใบ
ที่เราเจอกันตามสถานที่ต่าง
ตามถนนหนทางตามหน้าปั๊มน้ำมันตามจุดต่าง

เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหทำไมถึงถูกตัด
โคต้าจากเคยได้คนละห้าเล่ม
จะเหลือแค่สามเล่มเท่านั้น
มันทำให้รายได้ของเขาในแต่ละงวดแต่ละเดือนเนี่ย
มันลดน้อยลงซึ่งปกติก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้ว
แล้วก่อนหน้านี้ถ้าท่านผู้ชมจำได้
เปิดปากกับภาคภูมิเราเคยคุยกับทางกลุ่มผู้ค้าสลาก
รายย่อยเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนเอาไว้
เนี่ยโอ้โหแต่ละงวดแต่ละงวด เกิดปัญหากันอยู่ตลอด
แต่วันนี้ยังถูกลดจำนวนต่อคนเนี่ยในแต่ละเล่มเนี่ย
จากห้าเหลือสามอีก เลยต้องไปร้องขอความช่วยเหลือ
ทางสภาผู้แทนรัศดร กับประธานสภากับกรรมาธิการ
ที่เกี่ยวข้องต่างและวันนี้ เขาขอมาสะท้อนเรื่องราว
ผ่านทางรายการของเราด้วยนะครับที่เปิดปากกับภาคภูมิ
ผมเลยเชิญมาพูดคุยกันเป็นตัวแทนสามท่านนะฮะ
จากทางชมรมผู้ค้าสลากรากญาติทั่วไทยนะครับ
คุณสำอางซ่อนกลิ่นนะครับเป็นประธานชมรม
คุณสุมิตรเลอเกียรติวรกุลเป็นรองประธานชมรม
และคุณกิรณานินธนกุลเป็นเลขาของชมรมนะครับ

เคยมาพูดคุยกันอยู่ วันนี้บอกหนักกว่าเดิมอีกเหรอ ครับ

มันรู้สึกว่าเรายิ่งอยู่ชีวิตเรายิ่งมืดมนต์
ไร้อนาคตที่จะที่จะที่จะอยู่ในอาชีพนี้ต่อไป อย่าลืมว่าผู้กดซื้อกดจองในอาชีพของเราเนี่ย ครับ
เราได้รับการดูแลมาอยู่แปดปีซึ่งก็ต้องขอขอบคุณที่ดูแลเรามาแปดปีนะครับ
แต่พอมาถึงบอร์ดกองสลากนำโดยพันธหนุนสันสนาคมปัจจุบันนี้
เขากำลังจะทำลายอาชีพของพวกผม แปดปีเนี่ยต้องเรียกว่าอาชีพแล้วนะครับ
การทำอาชีพเดียวซ้ำๆเดิมๆมาแปดปีเนี่ยถ้าไม่เรียกว่าอาชีพเราจะเรียกว่าอะไร
แต่เขากำลังจะบอกว่าคุณทำไม่ได้คุณก็ไปทำอาชีพอื่น
เอาทำอาชีพนี้ให้เป็นแค่อาชีพเสริมก็แล้วกัน หลายคนเตรียมตัวไม่ทันครับ
เราเตรียมตัวกันไม่ทันจริงจริง คือที่พี่สำอางบอกเนี่ยคำว่าแปดปีก็คือวันเริ่มต้นของการให้ลงทะเบียน
ง้อให้เรามาลง สำหรับผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เป็นรายย่อย
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อก่อนหน้านี้ที่เคยมานั่งคุยกันนะฮะ วันนั้นเจฮัทก็มาใช่ไหมครับ
คุยกันเรื่องที่ว่า มันไม่พอ เพราะว่ามีการ อ่านอกจากโควต้าเดิมแล้วเนี่ย มันไม่พอ
มีเรื่องของเป่าตังค์ที่เข้ามาแอปพลิเคชัน ซึ่งเขาก็แบ่งโคต้าของทางฝั่งของผู้ค้าสลากรายย่อย
ลงไปอยู่ที่เป๋าตังค์ แล้ววันนี้ซึ่งก็ไม่พออยู่แล้ว เขามาลดจากคนละห้าเล่มห้าเล่มห้าเล่ม
เหลือสามเล่ม เพื่อให้มันพอแต่มันก็ยังไม่พอ เหรอเอาแล้วจะลดทำไมอะ ก็เพื่อที่จะลดกระแสลงให้มากที่สุดเพราะว่า
การที่ว่าจากห้าเล่มที่ไม่พอเดิมนะครับ คนที่ไม่พอเนี่ยมันมากถึงงวดละหกหมื่นคน
งวดละหกหมื่นรายนะครับ อ่าเดี๋ยวผม
ที่ไม่พอนะครับตอนห้าเล่มนะครับ
พี่ช่วยผมดูด้วยนะเมื่อกี้นั่งคุยกัน
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเผื่อท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพด้วยนะฮะ
อ่าเอากล้องไหนดีวันนี้จะเป็นวันที่ผมจะต้องนั่ง
กดเครื่องคิดเลขไปด้วยนะฮะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แต่ละงวดของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย

ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นสามกองหลัก

กองคือองค์กร
มูลนิธิต่างหน่วยงานต่างที่ได้โคต้ากันไป
ล้านใบอันนี้ยังยังเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
ยังเหมือน ยังคงที่อยู่ ใช่ ยังเหมือนเดิม ครับ ณปัจจุบันก็ยัง สามสิบล้านใบ

ส่วนณปัจจุบันเนี่ย
มีเป๋าตังค์เข้ามาก็คือผู้ที่
ขายทางแอปพลิเคชันเป่าตังค์

แต่ทางสำนักงานสลากตั้งเป้าจะให้ถึงเท่าไหร่นะพี่

งั้นเราเอาตัวเลขปัจจุบันก่อนนะมีสิบเจ็ดล้านใบนะครับ
และ อีกกองหนึ่งก็คือห้าสิบสามล้านใบ
อยู่กับผู้ค้าสลากรายย่อย
ซึ่งลงทะเบียนกันไว้ณขณะนี้ทั้งหมด

ถ้าฟังจาก เจ๊ฮัทเมื่อกี้ก็คือเดิมเนี่ย
ล้านใบ ให้คนละห้าเล่ม

เท่ากับว่าคนละห้าร้อยใบในแต่ละงวด
พอเอาห้าร้อยใบไปหารห้าสิบสามล้าน

คนที่ได้ทั้งหมดในแต่ละงวดเนี่ย

แต่แต่มันไม่พอกดกันไม่ทันหรือยังไงฮะ

ตัวเลขในเน็ตตอนนี้เหลือแค่ไม่ถึงห้าสิบเอ็ดล้านครับ

คืออะไรพี่จุด จี แอล โอ จี แอล โอ ยี่สิบห้าเล่มก็คือ
ที่กองสลากกำหนดให้ขาย
ตอนนี้เขามีพันจุด ใช่หนึ่งพันจุดครับ
แต่คุณจะต้องแปดสิบบาทจริงนะอย่างนู้นอย่างนี้
ตรงนี้จุดพันจุดนี้เขาจะได้คนละยี่สิบห้าเล่ม
ใช่ครับ พันจุดก็
โอ้ ก็หายประมาณสองล้านห้าก็จะเหลือประมาณห้าสิบเอ็ดล้านแล้ว
ล้าน ห้าสิบเศษ ไม่ถึงห้าสิบเอ็ดล้านเหลือห้าสิบกว่า เอาผมเอาห้าสิบเอ็ดล้านนะ หาร ถ้าหารห้าร้อยนะครับ ครับ
เท่ากับ จะได้แค่หนึ่งแสนสองพันคน แต่ว่าลงทะเบียนไว้แสนหกหมื่นคน ใช่ประมาณ
ใช่ที่เหลือก็ผิดหวัง ถูกครับ มันไม่พอแน่แน่ ก็เลยนำมาสู่การลดโคต้า
ที่จะลด จากได้คนละ ห้า เล่มเหลือสามเล่ม ก็คือสามร้อย อันนี้เอาตัวเลขเต็มเลยนะ ห้า ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ยังพอ ตอนนี้ยังพออยู่ครับ ในละงวดเนี่ยพอ แต่ถ้าเอาที่พี่พี่สำอางบอก

พอไหมเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมกดนะ

ก็ฉิวเฉียดก็ฉิวเฉียดยังได้อยู่
ก็คือคือตัวอ่าตรง นี้เนี่ย ตัวเลขต้องคงที่ตรงนี้นะครับแต่ คราวนี้มันมัน
เรายังไม่ถึงไม่ไปนับที่ว่าจะเข้าโครงการ
คือถ้าเกิดว่าตรงนี้เขาขยายจากสิบเจ็ดล้าน ไปเป็นสามสิบล้าน เบรกไว้ตรงนี้หมด

หายไปสิบสามล้านนะครับ หายไปอีกสิบสามล้าน เขาก็จะดึงจากตรงนี้มา
มันก็จะวนไปวนไปที่ปัญหาเดิม
ใช่ครับ วนไปที่ปัญหาเดิมแล้วเราก็ยังเหลือน้อยลงกว่าเดิมเข้าไปอีก
ครับ อ่าทีนี้ถ้านับเรื่องพอไม่พอนะ ครับ
อย่างนี้เจ๊ฮัทเท่ากับว่าแก้ปัญหาเรื่องพอได้
ใช่ ถ้าหยุดทุกอย่าง อะ อันนี้พอคือจำนวนคนที่จะได้สลากไปขายนะ จำนวนคน
แต่รายได้พอไหม ไม่พอ
ก็รายได้เดือนละห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทผมถามว่าที่ไหนถึงจะพอครับ
มันไม่มีพอหรอกครับทุกวันนี้ เก้าพันหกร้อย นี่ก็มินเมกับชีวิตต้องเสี่ยงกับหลายๆเรื่องอยู่แล้วครับ อะ
ถ้าพูดถึงรายได้ผมให้ดูตรงนี้ต่อเมื่อกี้นั่งคูณกันมา
คือถ้าเป็นตอนที่ได้คนละห้าเล่ม ห้าร้อยใบต่องวด
เรารับมาจากสำนักงานสลาก ใบละ เจ็ด สิบ บาทสี่ สิบตังค์เจ็ด สิบบาท เจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์

งวดหนึ่งจะได้กำไร สี่พันแปดร้อย เดือนหนึ่งขายได้สองงวดเท่ากับ เก้าพันหก
แต่พอไปเหลือสามร้อยใบเนี่ย สามเล่มเนี่ย
งวดหนึ่งจะเหลือกำไรสองพันแปด แปดร้อยแปดสิบ ครับ สอง
งวดต่อเดือนเหลือห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ครับ
ซึ่งทางผู้ค้าบอก มันจะไปอยู่ยังไง
มีสองวิธีที่จะเอาตัวรอดได้
ขายเกินราคาสองไปรับยี่ปั๊ว
ซึ่งก็ผมก็ชี้เลยว่าเป็นการบีบให้พวกเราไปเดินทางนั้นอยู่แล้ว
มันคือวงจรที่บังคับให้เราไปทางนั้นอยู่แล้ว

หามาเพิ่มหรือไม่ก็ต้องขายเกินราคา

แล้วคุณจะบอกว่านโยบายจะดูแลให้เราขายอยู่ในราคา
แต่คุณไม่ดูแลสินค้าให้เรา
แล้วจะให้เราไปนั่งมโนขายกันแบบแบบที่เขานั่งอยู่เนอะ
แต่ว่าคนที่ขายจริงเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงครับ
ขายสามร้อยใบเพื่อให้พอกับค่าครองชีพปัจจุบัน
ซึ่ง ตั้งกันมาตั้งแต่พศสองพันห้า
นี่มันพศสองพันร้อยหกสิบหกแล้ว
ควรจะปฏิรูปบางสิ่งบางอย่างได้แล้ว
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่เราออกมาเรียกร้องเมื่อวานแล้วไปที่สภาด้วย
หลักก็คือเรื่องของลดเหลือคนละสาม

พอพอถ้าเกิดแต่ละคนจากห้าเล่มแล้วเหลือสามเล่มเนี่ย

เอาง่ายๆ เราใช้ชีวิตกับการมีรายได้จาก สลาก
ห้าเล่ม เราจ่ายค่าบ้านค่ารถค่าอะไรเราเหลือเราเราคิดว่าเรา เราเหลือที่จะไปผ่อนรถหรือผ่อนบ้านแล้ว สมมุติว่าในบ้านเนี้ยมีกันคนละห้าเล่มอาจจะมีบ้านอาจจะมีสักสี่คนสี่รายได้เนี่ยทุกอย่างมันถูกหารถูกล็อกไว้หมดแล้ว แล้วมีการ โดยคนไทยเนี่ยเวลารายได้มันคงที่แล้วถูกล็อกเราก็จะมีการสร้างหนี้เพิ่ม

เนี่ย คุณหันกลับมาดูแล ประชาชนที่เขาเป็นคู่ค้าคุณไหม
กองฉลาก คุณทำหารายได้ให้เข้ารัฐเท่าไหร่
แต่คุณไม่ได้ดูแลผู้ค้าตรงตรงนี้เลยนี่แหละครับ
สิ่งที่เราถึงต้องออกมาเรียกร้อง นะครับ
เจ๊ฮะถ้าปัญหาที่เจอณขณะนี้เนี่ยคิดว่ามันควรแก้ยังไง
เพิ่มอย่างเดียวค่ะ วันที่มาคุยกันตอนนั้น
ก็เพิ่ม เจ๊ฮัทก็บอกว่าควรจะพิมพ์เพิ่ม ใช่ค่ะ
พิมพ์เพิ่มอย่างเดียวเลย งวดละหนึ่งร้อยล้านฉบับเนี่ยไม่พอ
ไม่พอค่ะ ต้องพิมพ์เพิ่มอีกเท่าไหร่
อย่างเบื้องต้นก็คือประมาณสักสามสิบล้านฉบับก็ยังดี
คือเอาเป็นว่าที่มองเบื้องต้นคือคุณดึงไปดิจิตอลเท่าไหร่
คุณเพิ่มให้เราเท่านั้น ตัวเลขของเราปัญหาคือเราถูกดึงไปดิจิตอล
อ่าคือ หนึ่งร้อยล้านฉบับเนี่ยพอเขาจะเพิ่มดิจิตอลเนี่ย
เพิ่มที่เป๋าตังค์เนี่ยครับเขาดึงจากตรงนี้มา ใช่ครับ
เมื่อก่อนเคยได้เท่าไหร่ฮะตรงนี้ อ่าถ้าเมื่อก่อนเคยได้อยู่เจ็ดประมาณเจ็ดสิบอะค่ะ
เพราะตรงนี้เขาได้สามสิบใช่ใช่ไหม
กรมูลนิธิได้สามสิบตรงนี้เจ็ดสิบ แต่ตอนนี้ตรงนี้ลดลงไปแล้ว ค่ะ ค่ะ
เขา ลดสลากแต่ เขาไม่ได้ลดคนเขาเพิ่มคนเข้าไปอีก มาอยู่ที่เป๋าตังค์แล้วก็ใส่คนที่ลงทะเบียนเข้ามาตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ มันก็เลยมันก็เลยเนี่ยวนหารกันอยู่ไม่พอค่ะจนสุดท้ายเนี่ย
มาได้สูตรที่ลงตัวว่าถ้าจะให้พอก็คือ แต่ละคนก็ลดไป หารสามลดไป
จะได้ทั่วถึง น้อยหน่อยแต่ว่าทั่วถึง แต่มันอยู่ได้หรือเปล่า จะได้ทั่วถึง
ก็เหมือนที่พี่เล่าให้ฟังครับแจกอาชีพนะครับไม่ได้แจกเงินนะครับ
จะได้มาเฉลี่ยกันแบบนั้นครับ อ่าครับ มันควรจะพิมพ์เพิ่ม
แต่มันก็มีคำถามมาอีกว่าเอ้า จะยึดเป็นอาชีพหลักอย่างนั้นเลย
ไม่ได้ทำอย่างอื่นกันเลยเหรอคือขายลอตเตอรี่กันอย่างเดียวเลยใช่ไหม
หรือควรจะเป็นอาชีพเสริมหรือมันควรจะยังไง ก็อย่างที่ เราก็ต้องนึกถึงคำ
คำว่าคนส่วนใหญ่สิครับที่เขายึดอาชีพมาแปดปีแล้ว
ต้องนึกถึงคำนั้นก่อนสิเราต้องมาคุยกันก่อนไหม
ต้องมาปฏิรูปมาคุยกันก่อนไหมไม่ใช่ว่าตัดสินเลยว่าอาชีพเสริม
อาชีพหลักไม่เกี่ยวไม่ต้องทำอย่างนั้นมันมันก็ไม่ใช่ หลักการปกครองครับอ่าถ้าถ้า
ถ้าอย่างผมอะผมขายมายี่สิบกว่าปีแล้ว พี่ขายมา
ก่อนที่เขาจะให้ลงทะเบียนตอนเมื่อแปดปีที่แล้วอีก ถูกต้องครับ
แล้วถ้าณวันนี้เราอายุป่านนี้แล้ว เราจะไปสมัครงานตรงไหน ครับ อืม
เราจะไปตั้งอาชีพใหม่ขึ้นมาตรงไหนครับ อ่า ถ้าวันนี้เขาจะมาบอกว่า พี่
พี่พี่สุมิตรก็ขาย น้อยหน่อยสิเป็นอาชีพเสริม พี่สุมิตรบอก เป็น อาชีพเสริมอะอะครับ
มันตั้งตัวไม่ทันแล้วครับ จะไปตั้งตรงไหน มันมีที่ให้เรายืนไหมตรงนั้น
ฮัทอาชีพเสริมไหมเนี่ย หรืออาชีพหลัก แล้วเป็นอาชีพเสริมได้ไหม หลักค่ะ
เพื่อนเพื่อนจะได้มีเฉลี่ยขายได้ทั่วทั่วถึง คือมันแล้วแต่นะคะอย่างฮัทอย่างเงี้ย
อย่างเราอย่างนี้ เราสามารถที่จะ ปรับตัวได้แต่มีหลายๆคนที่ยังปรับตัวไม่ได้
แต่ก่อนที่จะมาถามเราว่าเรารับได้ไหมกับการเป็นอาชีพเสริมอยากให้กองสลากอะ
กลับไปตั้งสติทบทวนนิดนึงว่าคุณต้องการอะไรก็เหมือนกับที่ออกครั้งแรกไง
คุณต้องการทำแค่หวยเหลือแปดสิบบาทแต่ไม่ได้สนใจว่าเจ้าคนขายจะเป็นใคร
จะเป็นรายย่อยหรือจะเป็นนายทุนหรือคุณต้องการให้คนขายจริง
เดี๋ยวผมขอพักครู่เดียวช่วงหน้ามาไล่กันต่อนะฮะ
เดี๋ยวเผื่อจะถามแทนว่าเออตกลงวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้
ได้ไม่ได้อย่างไรหรือว่าจะช่วยเขาได้ยังไงนะฮะ

ผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะปัญหาของผู้ค้าสลากรายย่อยนะครับ
ซึ่งที่ได้คุยกันเมื่อสักครู่นี้ทางกลุ่มของชมรมกลุ่มผู้ค้าสลากรากย่าทั่วไทยบอกว่า
ซึ่งจะเริ่มต้นงวดขายจริงคือต้นเดือนเมษาใช่ไหมครับ เมษา
พี่บอกสองทางคือหนึ่ง เหมือนที่เจ๊ฮัทบอกเพิ่มจำนวนซะ หนึ่งร้อยล้านฉบับเป็นสักหนึ่งร้อยสามสิบล้านฉบับต่องวด
หรือไม่ก็ ชะลอไปก่อนอย่าเพิ่งลดจำนวนเล่มคนละห้าเหลือสาม
ส่วนเหตุผลต่างหรือว่าวิธีการแก้ปัญหานะครับทุกผู้ชมครับ
ณขณะนี้นะฮะท่านผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
พันโทหนุนสันสนาคม ท่านอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ

สวัสดีครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีท่านผู้รับฟังผู้รับชมทุกท่านครับ สวัสดีครับครับ
ท่านภูมิในการฮะ เหตุผลของการที่เราลดจำนวนเล่มจากคนละห้าเล่ม
เหลือสามเล่มของผู้ค้าสลากรายย่อยตรงนี้ฮะที่เขาลงทะเบียนเอาไว้เนี่ย
ตรงนี้เหตุผลคืออะไรครับท่านครับ ครับก็ด้วยผู้ค้ารายย่อยนะครับ
ที่เป็นผู้ค้าที่ขายจริงๆนะครับก็มาฟ้องนะครับกับสำนักงานว่า
เนี่ยสลากซื้อจองเนี่ยนะครับในระบบซื้อจองเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ
กดซื้อจองได้เลยห้าหกงวดแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่เราเติมคนเข้ามานะครับ
เติมผู้ค้ารายใหม่เข้ามาในระบบนะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ต้นปีหกห้าที่ผ่านมานะครับผู้ค้ารายย่อยที่ขายจริงๆเนี่ย ครับ
เขาไม่สามารถเข้าถึงก็คือพูดง่ายไม่ได้ไม่กดกดสลากไปไม่ได้
ต้องไปซื้อต่อมานะครับทำให้ต้นทุนนั้นก็สูงนะครับ
คนที่ทำรายการอยู่ที่ทำไม่ได้ในร่วมห้าหมื่นราย ครับ
ร้องเข้ามานะครับผมก็เลยเชิญเชิญกลุ่มตัวแทนผู้ค้ารายย่อยเนี่ย
ที่เขาบอกว่าเป็นผู้ขายจริงเนี่ยเข้ามาพูดคุย
แล้วก็รับฟังปัญหานะครับ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ย
เขาอยากจะได้ตลาดอย่างน้อยเนี่ยได้ทุกงวดก็ยังดี
แต่จะน้อยก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเนี่ยก็จะมีสลาก
ที่ขายได้ในราคาต้นทุนนะครับ ครับ ก็เลยเป็นที่มาว่า
อย่างน้อยคนละสามเล่มก็ยังดีดีกว่าไม่ได้เลย
เพราะเขาไม่ได้เลยมามาห้าหกงวดแล้ว
ปิดเป็นระยะเวลานานแล้ว นี่แหละครับก็เลยเป็นที่มาว่า
เราก็มาคุยหาทางออกร่วมกันแล้วก็ครับช่วงหนึ่งนะครับ
คือสามเล่ม ชั่วคราวนะครับแล้วถ้าสถานการณ์ในเรื่องของ
จำนวนตลาดหรือจำนวนผู้ค้าเนี่ยมันมากขึ้นลดลงต่างๆเนี่ยก็อาจ
กลับเข้าสู่ระบบเดิมได้ประมาณนี้ครับท่าน เพราะว่า
เพราะว่าผู้ที่ลงทะเบียนอยู่ประมาณแสนหกหมื่นเนี่ยถ้าเรา
ถ้าเรายึดที่คนละห้าเล่มเหมือนเดิมเนี่ย
มันจะเฉลี่ยกันไม่พอก็เลยลดลงมาเหลือคนละ
เล่มอันนี้จะเฉลี่ยพออย่างนี้ใช่ไหมฮะ ครับ

ในระบบมีอยู่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นรายนะครับ
ใช่ครับแสนเจ็ดหมื่นเกือบเกือบแสนแปดนะครับ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเข้ามาทำรายการอยู่แค่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ารายเท่านั้น
ประเด็นหลักของโครงการระบบซื้อจองเนี่ย ซึ่งผมเนี่ยแหละครับเป็นคนทำมา
อยู่แล้วว่าจะต้องเข้ามาดำเนินการสั่งซื้อสั่งจองของท่านครับ
คือจำนวนสลากมันไม่ได้พอดีกับจำนวนคนในระบบอยู่แล้วนะครับ
ตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีห้าแปดเนี่ยที่ทำมานะครับในตอนนั้นเนี่ย
ตอนที่ทำมาตอนปีห้าแปดเนี่ยจำนวนสลากน้อยกว่านี้เยอะอีกนะครับ
มีอยู่ประมาณสามถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยสาม สามสิบล้านกว่าใบเอง
มีคนในระบบอีก คน ครับ แล้วก็เป็นระบบที่ สามสิบหกล้าน อ่า ครับ
จะต้องเข้ามาทำรายการคือพูดง่ายเข้ามาแย่งกันอยู่แล้ว
ไม่ได้ว่าจะต้องได้ทุกงวดอยู่แล้วซึ่งเป็นมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าด้วยความที่เราก็เข้าใจผู้ค้านะครับเพราะเป็นส่วนหนึ่งของท้องตลาด
เราก็ค่อยปรับระบบมาจนมันดีขึ้นเรื่อยนะครับ
โดยเฉพาะเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะเห็นว่าได้กันทุกคน
เพราะว่าอะไรเพราะว่าในระบบเนี่ยทำกติกาการเสียชีวิตบ้าง
ก็เอาก็จำนวนคนก็ลดจากไปจากแสนเจ็ดเนี่ย
ก็เหลือประมาณแสนสองนะครับเมื่อต้นปีหกห้าเนี่ย ครับ
เราก็เลยเอาคนที่ขายอยู่เนี่ยเข้ามาเพิ่ม นะครับซึ่งซึ่งตรงเนี้ย
ขายจริงไม่ขายจริงบ้างก็ไม่ทราบนะครับแต่เราก็คัดโดยเขาเรียกอะไร
ครับ ท่านท่านผอฮะ ท่านท่านผอครับ ที่ที่ท่านผอบอกว่าได้เชิญทางผู้ค้า
สลากรายย่อยมาคุยกันก่อนที่จะใช้วิธีการก็คือลดจำนวนเล่มลงจากห้า
เหลือเหลือคนละสามเล่มเนี่ยฮะ อันนี้คือกลุ่มผู้ค้ารายย่อยที่เป็น

ผมไม่แน่ใจครับเห็นไปไปเยอะหลายกลุ่มผม

ใช่กลุ่มนี้ไหมฮะที่ว่าคุยกันแล้วก็ตกลงว่าเอางั้น
งั้นก็ลดเล่มลงมาเหลือคนละห้าเล่มเหลือสามเล่มอะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับครับ ครับ คือกลุ่มกลุ่มที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆแล้วก็ มีชอบ ครับ
ไปรวมกันที่สภาบ้างที่สภา เราก็มีข้อมูลเชิงลึกครับว่ากลุ่มไหนกลุ่มไหนเป็นอย่างไรนะครับ เพราะเรามีการข่าวเรามีข้อมูลเชิงลึกหมดทุกทุกเรื่องครับคุณภาคภูมิครับ ก็
ก็แสดงว่าในในกลุ่มที่เราคุยก็อาจจะมีกลุ่มที่
ที่เขาไม่ได้คุยเขาก็เลยไม่เห็นด้วยเขาก็เลยมาเรียกร้องอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

อาจจะเป็นได้เพราะว่าเราเราเราก็สามารถจะรู้ได้ทุกกลุ่มครับคุณภาคภูมิครับ
แต่อย่างนี้มันจะตอบโจทย์เรื่องเรื่องจำนวนคนที่จะได้ได้สลาก เพียงพอในแต่ละงวด
แต่มันจะไปตอบโจทย์เรื่องรายได้ของเขาหรือว่าเขาจะถ้าเขาไม่พอเขาก็ต้องไปหาซื้อมา
แล้วมันก็ทำให้สลากแพงเหมือนเดิมอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
แต่อย่างน้อยถ้าคุณภาคภูมิหลักก็จะมี ก็จะมีสลากในราคาต้นทุนอย่างน้อยสามเล่ม
จากเดิมที่ที่ก่อนหน้านี้นะครับก่อนก่อนไม่ใช่ก่อนหน้านี้คือคือปัจจุบันนี้
ก็อาจจะไม่สามารถที่กดได้เลย

อ่า หมายถึงตามถนนหนทางใช่ไหมฮะตามแผงต่าง
ใช่ครับใช่ที่ที่ว่าคนละห้าเล่มรับไปห้าเล่มผมผมเรียนคุณภาคภูมินะครับว่าปัจจุบัน
เราจัดสรรสลากนะครับ หนึ่งร้อยล้านฉบับเนี่ยหรือร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เราจ่ายให้รายย่อยเนี่ยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับคุณภาคภูมิ ครับ อืม
มีเพียงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่อยู่ในระบบนิติบุคคลที่เกี่ยวกับผู้พิการผู้ด้อยโอกาส
สมาคมต่างๆแปดร้อยกว่าสมาคม ครับ
จริงเนี่ยผมผมอยากจะมีเวลาเยอะกว่านี้คุณภาคภูมิวันหลังผมไปออกรายการคุณภาคภูมิผมจะชี้แจง
ยินดีเลยครับท่านเดี๋ยวผมเชิญเรียนเชิญมาที่สถานีที่สตูเลยนะฮะท่าน
พร้อมเลยครับเพราะว่าคนคนยังเข้าใจผิดกันเยอะครับแล้วก็
มูลที่ถูกต้องผมเนี่ยคือถามคือผมอยากจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับประชาชน
กับพ่อแม่พี่น้องคนได้รับทราบทั้งหมดเลยครับ โอ้งั้นงั้นเดี๋ยวผมเรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะฮะ
เดี๋ยวนัดหมายอีกทีนึงแต่ว่าวันนี้เอา ครับแต่วันนี้เอาตรงสามเล่มห้าเล่มก่อน ดีเลยครับ
ถ้าฟังจากท่านท่านผอนี่ก็คือ ถ้าเกิดว่าเป็นคนละห้าเล่มเนี่ย
มันจะมีคนที่ไม่ได้แล้วพอคนที่ไม่ได้เขาก็ต้องไปซื้อมา
เพื่อที่เขาจะเอามาขาย ใช่ครับซึ่งมันก็เกินราคาแน่นอนอยู่แล้ว
แต่ถ้าได้คนละสามเล่ม เอาละคนนึงมันจะได้น้อยหน่อย
แต่มันได้เยอะมากขึ้นหลายคนอย่างน้อยเขาก็มีต้นทุน
ที่จะขายใบละแปดสิบบาทอยู่ในมืออย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ตามความหมายของท่านผอใช่ครับแล้วผมไม่ได้คิดเองด้วยนะครับ
เพราะว่าคนที่มาคุยกับผมเชิญมาพูดคุยเนี่ยก็คือคนที่ขายนั่นแหละครับ อืม แต่
แต่ในกลุ่มคนขายที่เขาที่เขาออกมาเรียกร้องในวันนี้เขาบอก
เขาไม่ได้คุยแล้วเขาก็ไม่เห็นด้วย
ก็ฝาก คุณภาคภูมิ ครับก็ แน่นอน ได้ครับ อ่าท่านท่าน
ท่านผอฮะทีนี้ เขาทางกลุ่มที่เขาออกมาเรียกร้องในวันนี้เนี่ย
เมื่อวานไปที่สภาด้วยเขาบอกว่าอย่างนี้ข้อเสนอหนึ่งก็คือ
เพิ่มได้ไหมจากงวดละหนึ่งร้อยล้านฉบับเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยสามสิบล้านฉบับก็ได้
อย่างนี้ได้ไหมฮะ อย่างนี้ครับคุณภาคภูมิครับ
เอาประเด็นประเด็นประเด็นหลักก่อนประเด็นหลักเนี่ย
สำนักสลากเนี่ย ทำสินค้านะครับหรือว่าทำสลากกินแบ่งรัฐบาลมา
ออกมาเพื่อจะให้ตอบสนองกับผู้บริโภคเป็นหลัก
ท่านภาคภูมิลองลองลองพิจารณาตามนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเราพิจารณาตาม
สลากเนี่ยทำสลากออกมาเพื่อรองรับกับผู้บริโภคเป็นหลัก
ง่ายว่าทำสินค้ามาให้คนซื้อนะครับ เป็นหลักนะครับ
ปัจจุบันนี้ถามว่าปริมาณของผู้ซื้อเนี่ยจากปริมาณสลากเนี่ย
มันมันสมดุลกันหรือยังมันพอเหมาะหรือยัง
ถ้ายังโอเคอนาคตเราก็จะเพิ่มได้
คือในความหมายผมนี่กำลังจะบอกว่าเราทำสินค้าเนี่ยประเด็นหลักคือเราก็จะต้องคำนึงถึงผู้บริโภคเป็นหลัก ครับ
แต่เราไม่ละเลยเราไม่ละเลยตัวแทนหรือผู้ค้าของเรา
อันนี้คือประเด็นประเด็นสำคัญเหมือนกันนะครับ
เราต้องทำสินค้าควบคุมราคาให้ได้อยู่ในแปดสิบบาทให้ได้
แล้วก็มีจำนวนจำนวนสลากเนี่ยที่พอเหมาะกับจำนวนประชากรของผู้บริโภค นะครับ

แต่ผมก็บอกแล้วนะครับว่าผมก็ไม่ละเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูหลักก่อน
เป็นหลักดำเนินการของสำนักงานสลากครับ ครับ
ทีนี้ในส่วนของผู้ขายที่เขาลงทะเบียน
เขาควรจะเป็นอาชีพหรือเป็นอาชีพเสริมฮะท่าน
คือจริงเนี่ยเราเราเราบอกตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ ตอนที่ทำเราระบบโครงการ ซื้อจองนะครับซึ่งตอนนี้
คนละห้าเล่มมันจะเป็นอาชีพหลักเป็นไปได้ยาก
ก็ควรจะเป็นอาชีพเพียงอาชีพเสริมเท่านั้นเพราะว่าห้าเล่มเนี่ยจริงเนี่ย
มันกำไรเนี่ยต่อเดือนต่องวดเนี่ยมันไม่เท่าไหร่เอง ถูกไหมครับครับ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนที่มีขีดความสามารถนะครับโดยเฉพาะคนที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเนี่ย
นะครับ จริงๆเนี่ยทรัพยากรมนุษย์เนี่ยมันควรจะไปทำอย่างอื่นไหม
ครับ อืมครับ มันเป็นจริงจริงมันไม่ต้องใช้ skill มันไม่ต้องใช้ขีดความสามารถอะไรมากมายเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าถามผมเนี่ยคือมันก็ควรจะเป็นอาชีพเสริมนะครับ
หลังไปแล้วอันนี้อันนี้ก็ก็
เป็นเป็นไม่ได้ไม่ได้ไปว่าท่านนะครับ เรื่องที่ท่านจะบริหารจัดการนะครับ อ่า
แต่หลักแล้วเนี่ย คุณภาคภูมิลองคิดดูว่าคนละห้าเล่มเนี่ยมันจะเป็นอาชีพหลักได้ได้หรือเปล่า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดยังไงเนี่ยผมเรียนเชิญมาวันหน้าแล้ว
เรามาคุยกันแบบละเอียดยิบนะฮะท่านเผื่อประชาชนหรือว่า
กลุ่มผู้ค้าจะได้จะได้เข้าใจมากขึ้นผม เวลาผมจะหมด
ขออนุญาตสุดท้ายฮะท่านครับ คือในส่วนของ ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้เนี่ย เรายังคงยืนยันว่าจะเดินหน้าแนวทางตรงนี้ใช่ไหมครับ
ก็คือเดี๋ยวเริ่มต้นเดือนเมษายนก็จะลดจำนวนของเขาจากห้าเล่มเหลือสามเล่มแล้วจะไม่ได้มีการแก้ไขชะลอหรือจะไปตรงอื่นเพิ่มเติม
แนวทางนี้นี่แหละตามที่ได้พิจารณาไปแล้ว
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เราก็
เราก็จะไม่ไปดึงไม่ไปลดจำนวนลงมาแล้วนะครับ ครับ
ในส่วนของสลากดิจิตอลต่างเนี่ยต้องคือ
ที่ว่าไม่ต้องพิมพ์เนี่ยเพราะฉะนั้นเราสามารถเพิ่มเติมได้นะครับ
แล้วก็ในระบบเนี่ยผมผมเรียนตรงนี้เลยนะครับ
ได้พ่อแม่พี่น้องทราบด้วยทางบ้านทราบด้วย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยสำนักงานสลากจะแถลงนะครับเรื่องการตัดยึดโคต้าเนี่ยที่เคยไปพูด
หลายทีแล้ว ว่า สลาก เอกชนแพลตฟอร์มเอกชนเนี่ยที่ไปกว้านซื้อมานะครับแล้วก็เอาสลากไปขายในระบบเนี่ย นะแล้วเอาเงินมาขึ้นรางวัล
เราเก็บสถิติไปเรียบร้อยแล้ว ครับแล้วเราดูแล้วว่าเป็นของใครที่ไปขายต่อขายส่งเนี่ยซึ่งเราห้าม นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะแถลงเนี่ยอย่างน้อยเป็นหมื่นครับ ครับครับ แล้วหมื่นคนเนี่ยก็เป็นสลากจำนวนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาสลากไปไหนแล้วก็ไปลงระบบเนี่ยแหละครับ ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับก็ได้ฟังจาก

โอกาสหน้าเรียนเชิญแล้วก็มาพูดคุยกันแบบเต็มนะครับท่านครับ

เดี๋ยวเพราะเคสอาจจะไม่พอเวลานะครับ

ขอบพระคุณครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับท่านครับสวัสดีครับ
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
คือเท่าที่ฟังผมว่าผมก็ถามแทนในหลายคำถามน่าจะพอได้คำตอบอยู่พอสมควร
คุณภาคภูมิก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันย้อนแย้งไหม
ถ้าบอกว่าเป็นอาชีพเสริมคุณไปจำกัดสิทธิ์คนใหม่มสามสามค่าราชการเขาทำไม
หมายถึงคนที่จะไปลงทะเบียนเพื่อจะรับสลากมาขาย

ในเงื่อนไขที่เขาคัดกรองคนมานี่แหละ ครับ อ่า

ถ้าเกิด บอกว่าเป็นมีมสามสามประกันสังคมอะไรพวกนี้ไว้เนี่ย ทำไม่ได้

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ผมขอพักครู่เดียว นะ

เปิดปากกับภาคภูมิ

ทางกลุ่มของผู้ค้าสลากรากย่าทั่วไทย

ภูมิในการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
พอกองสลากบอกเอ้าก็คุยแล้วนี่
ก็เชิญผู้ค้าสลากรายย่อยมาคุยแล้วนะ
ว่าเออจะเฉลี่ยกันยังไงดีให้ทั่วถึงเท่าเทียม
จากคนละห้าเล่มเหลือสามเล่มก็แล้วกัน

ตัวแทนหกกลุ่มหกกลุ่ม

เขาบอกว่าท่านผอว่าเขารู้เบื้องหน้าเบื้องหลัง
ว่าแต่ละกลุ่มใครขายจริงใครขายไม่จริง
เขาจะเชิญกลุ่มที่ขายจริงถูกไหมคะ

เราก็ไม่ได้ขายจริงหรือยังไง อ่านั่นไงคะถึงบอก
ก็ถึงอยากบอกว่านั้นถ้าผอได้ฟังอยู่อะ
อยากให้กลับไปคิดวิเคราะห์ดีๆว่าหกกลุ่มนั้นขายจริงทั้งหมดจริงหรือไม่

ให้เราทำแบบแสดงความคิดเห็น

ผลก็ออกมาชัดเจนเลยว่าทุกคนเอาห้าเล่ม
แต่ก็อยากจะให้เหตุผลว่าด้วยธรรมชาติของมนุษย์

แต่ก็ลดเหลือสามเล่มแล้วทำมาทำไม
สำรวจสามเล่มเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยที่สุดในการในการสำรวจ ทำมาทำไม

แล้ว ก็กราฟมีให้เห็นก่อนที่
ก็ฝากผอไปศึกษาให้ดีก่อน
ลงมาอยู่กับประชาชนลงมาอยู่กับรากย่าจริง
อย่าฟังแต่เขารายงานมา นะคะแล้วก็ถามหน่อยว่า
สรุปคุณคุณทำอะไรก่อนดีกว่า คือหมายถึงจะเอาให้ทั่วถึงเท่าเทียมก่อน
หรือจะเอาแก้ปัญหา แล้ว ก็เท่าที่ฟังเนี่ย

อะแล้วสมมุติถามหน่อยว่าพอสาม
เขาบอกว่าไหนมันก็ไม่พออยู่แล้ว

ทำอาชีพอาชีพอื่นให้ทำเป็นอาชีพเสริม

ท่านผอบอกมันควรจะเป็นอาชีพเสริม
เอาแล้วถ้าไม่จำกัดสิทธิ์มสามสาม

ในเรื่องของคำว่าอาชีพเสริมอะ ถ้าคุณจะให้ อืม

คุณก็ต้องทำเป็นอาชีพเสริมด้วยกันทั้งหมด
ไม่ใช่ว่าคุณให้พวกเราไปสู่อาชีพเสริม

สนับสนุนตลาดเอกชนต่าง
ให้เป็นอาชีพหลักที่โกยเงินกันทีละ

แสดงว่าพรบสลาก สองพันห้า

สลากต้องขายผ่านตัวแทนรายย่อย
หรือประชาชนผู้ด้อยโอกาสเท่านั้น

ทำแค่อาชีพเสริม แต่อาชีพหลักที่อยู่ข้างสำนักงานกองสลาก
หรือ หรือที่เขา แพลตฟอร์มเอกชนต่างเนี่ย
เขาโกยเงินเขาทำกันเป็นอาชีพหลักและร่ำรวยกันมหาศาล
ตรงนี้ท่านกลับไม่รู้สึกอะไรแต่ท่านกลับรู้สึกว่า
พวกเราจะอยากเป็นอาชีพหลักท่านไม่อยากให้เราเป็นอาชีพหลัก
โดยการห้าเล่มให้เหลือสามเล่มเนี่ยมันแน่นที่สุด
แล้วท่านก็พูดเองว่าไม่อยากให้เราเป็นอาชีพหลักมือดีตีนดีให้ไปทำอย่างอื่น
นี่อายุเท่าไหร่แล้วครับหกสิบไปทำอะไรครับ
คือเท่าที่ฟังเนี่ยยังไงเขาก็เดินหน้าทางนี้นี่แหละ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรครับแล้วเอาไงต่อทีนี้
แล้วถ้าถ้าสามเล่มเนี่ย มัน สามเล่ม เราก็ร้อง ศาล อ่า
แต่ผู้ค้ารายย่อย ในส่วนตรงนี้นะครับ นะฮะ เราก็กลับกลับไป สู่วงจรอุบาท
ที่กองสลากเป็นคนกำหนดขึ้น ขายเกินราคาไงคะ คือ
เพราะเราเราไม่พอสามร้อยเราขายแปดสิบแล้วเรายังไงอะ
ก็ต้องไปหา ก็ไปหาซื้อข้างข้างกองนั่นแหละค่ะ
ก็บีบนะครับอยากเป็นอาชีพหลักก็ต้องไปซื้อ
แล้วมาเป็นอาญาแผ่นดินถามหน่อยว่าสำนักไอ้สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
มันคือยาเสพติดเหรอเราถึงต้องไปใช่เป็นอาญาแผ่นดิน
เมื่อวานไปยื่นที่สภาใช่ไหมยื่นเรื่อง ยื่นค่ะ ยื่นทุกเรื่อง
ตั้งแต่มกรายันธันวาของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรเมื่อวานนี้เป็นที่ปรึกษาของคณะกรรมธิการ
ปปชของสภาท่านเสรีพิสุทธิ์เป็นประธานคณะกรรมการ
คณะกรรมธิการ มารับหนังสือ ค่ะ ค่ะ มารับ เรื่อง
เดี๋ยวผมขอคุยกับอาจารย์สมชัยหน่อยนะฮะสวัสดีครับอาจารย์สมชัยครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ ครับอาจารย์รับเรื่องของ
ผู้ค้ารายย่อยเมื่อวานนี้แล้วเราจะช่วยเหลือเขายังไงได้บ้าง
หรือเปล่าครับ คือเมื่อสักครู่ได้ฟังท่านผอสำนักสลากพูดเนี่ย
ครับ ผมมีความเห็นว่า เป็นวิธีการมองคนละมุมกัน
ยังไงฮะท่านมองในมุมของคนซึ่งเป็นคนซึ่ง
ประชาชนที่จะค้าขายนะครับเอ่อคล้ายคล้ายกับท่านเป็นฝ่ายที่จะ
คิดตัดสินใจเอง โดยบอกว่าอะไรถูกก็จะทำแบบนั้นนะครับ
แต่ว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นผลที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนต่อ
ท่านไม่ได้คิดในการที่จะแก้ไขและท่านก็มาบอกว่าเอ่อ
ประชาชนที่ได้ไปคนละห้าเล่มสามเล่มเนี่ยเป็นสาเหตุนะครับ
ที่ไปทำให้เกิดการขายเกินราคา แต่ระบบที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมสำนักงานสลาก
จึงไม่แก้ไขปัญหาเรื่องของการที่ว่าเมื่อสลากออกมา
แล้วมีการไปกว้านซื้อมีการไปรวมเล่มนะครับ
มีการที่ไปรวมเพื่อที่จัดเรียงเป็นหลายเป็น
เป็นลักษณะของการที่จะทำให้มีราคาที่สูงขึ้น ครับผมเองเนี่ย
มีโอกาสที่จะไปดูในพื้นที่จริงนะครับ ราคาที่ไปถึงตลาดขายส่งเนี่ย
กลายเป็นว่ามันไม่ใช่แปดสิบบาทแล้วนะมันเป็นเก้าสิบมันเป็นเก้าสิบแปดบาทด้วยซ้ำ
แล้วคำถามว่าเออมันมา อย่างไรจากไหน เออมันไปมันไปแพงขึ้นตอนไหน
อาจารย์เนี่ย เออมันมีกระบวนการ ที่เกิดขึ้นกว่าที่จะไปถึงตลาดขายส่งนะครับ
ซึ่งกระบวนการดังกล่าวเนี่ยก็เป็นผลประโยชน์ของคนกลุ่มต่าง
ที่ทำมาหากินกับสลากกินแบ่ง จะบอกว่าไม่ให้ประชาชนทำเป็นอาชีพหลักเนี่ย
กลุ่มเหล่านี้แหละครับ สามารถที่จะทำเป็นอาชีพหลัก
ทำให้เกิดความร่ำรวยแก่ตัวเองมากมายมหาศาล อย่างอย่างนี้คณะ
สำนักงานสลากจึงไม่แก้ไขปัญหาในจุดต่างเหล่านี้
คณะกรรมธิการปปชนำนำเข้าไปพิจารณาหรือว่าเอาไปช่วยได้ใช่ไหมฮะ
ครับก็คือเรื่องนี้เนี่ยก็ท่านเสรีพิสุทธิ์เองเนี่ย
ได้รับเป็นเรื่องเข้าไปพินาแล้วครับแล้วก็จะเชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เข้ามานะครับให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเพื่อที่จะช่วยเหลือ
ให้ได้มากที่สุดครับ อ่าเดี๋ยวผมเรียนเชิญอาจารย์แล้วก็มาสอบถามพูดคุยกันอีกครั้งในโอกาสหน้านะฮะอาจารย์วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลก่อนนะครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ ขออภัยเวลามีน้อยเลยชี้แจงได้ไม่มากนะครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเรียนเชิญครับอาจารย์ครับ ทางกรรมาธิการจะช่วยดูแลให้เต็มที่ครับ
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับ อาจารย์สมชัยบอกว่าท่านเสรีพิสุทธิ์
ประธานคณะกรรมธิการปปชรับเรื่องเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะเชิญทุกฝ่ายมาพูดคุยกัน
ยืนยันว่าเราขายจริงและเราต้องทำเป็นเราต้องการทำเป็นอาชีพจริง

ทางผอมองกลับไปนะครับว่ากองฉลาก เจ๊ฮัทเวลาผมหมดแล้วผมให้นิดเดียวเลยนะเจ๊ฮัททิ้งท้าย

ทำไมคุณถึงมองว่าเป็นแค่อาชีพเสริมคะ

ยังไงวันนี้ได้สะท้อนปัญหาแล้วก็รับฟังกันบ้างแล้วนะครับ

ผู้ชมครับหมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันอีกครั้งวันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งนะฮะ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์